การแสดงรำไทยตีหม้อเป็นการแสดงที่เลียนแบบวิถีชีวิตดั้งเดิมที่คนไทยโคราชมีวิถีชีวิตในการทำมาหากินด้วยการตีหม้อ
เมื่อนำมาประดิษฐ์เป็นการแสดงท่ารำที่แสดงนั้นก็จะต้องมีอุปกรณ์ประกอบการร่ายรำ การเล่าเรื่องเพื่อจะได้สื่อสารอธิบายได้ตรงกับกิจกรรมการตีหม้อ
โดยจะต้องมีเสียมสำหรับแสดงการขุดดิน
มีหม้อดินไม้หลาบสำหรับแสดงให้เห็นวิธีการตีดินตีหม้อ
และกระเชอสำหรับการหาบหม้อดินไปขาย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน